พาไปดูคุณผู้ชมรู้จักสิงรถบรรทุกไหมครับ
ภาพของสิงห์รถบรรทุกของแต่ละท่านเป็นยังไง
ควันดำ อ่าควันดำแล้วคนถ้าพูดถึงคนขับอะก๊อฟ
เฟี้ยวฟ้าวหน่อยอะ เฟี้ยวฟ้าวแบบไม่ค่อยนิ่งอะฮะ

และที่สำคัญต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม อะ ใช่ใช่ใช่
คนนี้เป็นนางสิงรถบรรทุกครับ จริงและที่ไม่ธรรมดานะ ถามจริง โอ้ย คุณยาย เออ คุณยายขับไหวเหรอ?
เรียกคุณยายก็ได้อ้าว พี่เบิร์ตมุกปะเนี่ยเออ เออเออถ้าทางนี้ต้องเรียกพี่แล้วแหละ คุณพี่ คุณพี่ เออ อ่า
ใส่เสื้อคอกระเช้า ด้วยนะ เฟี้ยวฟ้าวมาก เลยอะ ค่ะ แล้ว เดี๋ยวคุณดูหน้ารถนะ มันไม่ใช่รถบรรทุกรุ่นใหม่ๆแบบทุกวันนี้นะ
คือเห็นรถรถบรรทุกหน้าแบบเก่าไหมนี่ดี
ก็บอกนั่งยาว ประตูไม่มีประตูไม่มี เออ จังหวัดมีเยอะ ครับผม ที่ท่านปีนขึ้นรถบรรทุกสิบล้อไปเนี่ยนะฮะ
คือตัวจริงเสียงจริงนางนี่ไงเนี่ยรถบรรทุกแบบนี้ นาง สิงรถบรรทุกนะครับเออเออ สมัย ก่อนเนอะค่ะ
มีคนใช้เฟซบุ๊คเอาภาพนี้นะฮะไปโพสต์เล่าถึงเมื่อกี้คุณยายเรียกคุณยายถูกแล้ว
ล้อคอกระเช้า เออถูกนะฮะ
คุณยายเนี่ยขับรถขนส่งสินค้านะครับดังไปทั่วโลกออนไลน์แล้ว
ทำให้มีคนตั้งฉายาคุณยายว่าสิบล้อคอกระเช้าอย่างที่น้องปุ้ยบอกไป
ทีมข่าวตามหาคุณยายเกือบทั้งวันครับนะฮะจนกระทั่งไปเจอตัวเมื่อช่วงเย็นวานนี้
คุณยายทำไมแข็งแรงจังอะพี่เบิร์ต เออนี่แหละนะครับ
คุณยายชื่อว่าคุณยายราตรีร่มไซท่านอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วล่ะ

เอออยู่ประจันตคามปลาจีนบุรีเป็นคนอารมณ์ดีร่างกายแข็งแรง
โดยเฉพาะสายตาเนี่ยปุ้ยใส่แว่นแล้วใช่ไหมคุณยายไม่ต้องใส่แว่นเลย
โอ้ สายตาไม่ฝ้าฟางเลยอะ เออ ไม่เลยชัดเป๊ะ
คุณยายราตรีพาทีมข่าวไปดูรถบรรทุกสิบล้อ

เขาเรียกสิบล้อหัวยาวอะแบบนี้ฮะคือเล่าบอกว่าขับรถสิบล้อแบบนี้
มานานกว่าสี่สิบปีแล้ว คุณยายใส่ผ้าถุงใช่ไหมตอนที่พาเราไปดูเนี่ยคุณยายปีนขึ้นทางผ้าถุง เออนะฮะ
นี่แหละครับคืออย่างนี้คือเป็นธุรกิจของครอบครัวแล้วรถคันนี้มันเป็นรถรุ่นเก่ามีคุณยายท่าน
อยู่ปลาจีนบุรีอยู่สละบุรีเท่านั้นฮะ

กี่เที่ยวครับ วันละเที่ยวแค่นั้นล่ะ จ้า อ๋อวันละเที่ยว อย่างนี้ป้าได้ตรวจสุขภาพหรืออะไรตลอดไหมครับ ในการขับแต่
ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ตรวจตรวจบ้างไม่ได้ตรวจบ้าง แต่ไม่มีปัญหา
ยังไงแต่เห็นเข้าไปมันก็อยากค่ะ
อยู่ แต่ก็ยังยังยังยังอยากออกอยู่ ก็ยังไงเห็นเขาไปมันก็อยาก
ตั้งแต่ขับรถมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเนอ

แล้วปกตินี่ใช้ความเร็วปกติหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงอะค่ะ
ไม่ถึงนะ อ๋อไปเรื่อย ฮะ ห้าสิบห้าสิบหกสิบห้าสิบหกสิบแค่นี้แหละ บางทีก็สี่สิบด้วยซ้ำ ๆอืม
น่ารักจังเลย แต่ก็แอบเป็นห่วงนิดนึงนะไม่อยากจะให้ขับแล้วล่ะ
นี่ถ้าเกิดรุ่นนี้นี่ต้องไปขับขี่ตลอดชีพแล้วนะ
เป็นพลาสติกเคลือบนะ ใช่ใช่ค่ะ
คนยืนข้างไม่ใช่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐนะเป็นลูก
เป็นลูกบุญธรรมของคุณยายชื่อนางสาวปันทิการ่มไซอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็เล่าบอกว่าก็ห้ามแม่แล้วล่ะไม่ให้ออกไปกับขับรถเนี่ยนะฮะ
แต่แม่ก็บอกเสมอว่ามันเป็นอาชีพที่แม่รัก
เธอจึงพยายามคราวนี้ก็เพียนโทรเอา
แม่เป็นยังไงแม่อยู่ไหนแม่จะกลับหรือยัง
สัปดาห์เนี่ยคุณแม่จะรับงาน สองถึงสาม วันเท่านั้น เยอะนะครับ
สำหรับคนอายุเจ็ดสิบห้า นะฮะขณะที่นางสาวสุนันท์ภาชีรัตน์นะครับ ใช่
ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลประจันทคามมีศักดิ์เป็นน้องสะพ้าย
ก็ยอมรับว่าครอบครัวเนี่ยก็เป็นห่วงนะคุณยายราตรีเนี่ย
แต่ก็รู้ว่ามันเป็นอาชีพที่ท่านรักอย่างที่บอกไป
ก็ไม่ได้ห้ามอย่างจริงจังอะไรมากแล้วก็บอกอีกว่าชาวบ้านในระแวกนี้
โอ้โหเนอะ แล้วคุณคิดนะต้องใช้ กำลังแค่ไหนในการ
ทั้งหนักแล้วมันก็ยาวด้วยนะ ใช่นี่แหละเขาเรียกสูงวัยไฟแรงเวอร์นะฮะ
แต่ว่าอย่างที่ก็บอกไปนะด้วยความเคารพ เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงเป็นห่วง นะครับ